ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องร้องเรียนที่แม่ของนักเรียนชายชั้นป หก ไปร้องเรียน
บอกว่าลูกชายอยู่อายุ สิบสอง นะอยู่ป หก เนี่ยถูกเพื่อนแกล้งเตะฟุตบอลอัดใส่
จนเนี่ยค่ะมีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายแล้วก็ไปแจ้งผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วแต่ว่าเรื่องเงียบ
สุดท้ายเนี่ยต้องย้ายลูกไปเรียนที่อื่น
เนี่ยค่ะบาดแผลรอยเขียวช้ำตามร่างกายของเด็กป หก นะคะโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
คุณแม่บอกว่าถูกรุ่นพี่แกล้งด้วยการเตะฟุตบอลใส่นะจนได้รับบาดเจ็บนะคะเตะใส่หลายวันด้วย
แม่ของเด็กคนนี้บอกว่าตอนแรกลูกชายมาบอกว่าถูกเพื่อนแกล้ง นะคะเตะลูกฟุตบอลอัดใส่
เธอก็บอกลูกไปบอกอดทนนะอดทนนะแต่พอมาเห็นแผลลูกโอ้โหตกใจทำไมมันรุนแรงขนาดนี้
อย่างนี้จงใจจะทำให้บาดเจ็บมันไม่ใช่การเล่นแบบเด็กทั่วไปเล่นกันแล้ว
ใช่แบบเด็กผู้ชายเตะบอลใส่กันไม่ใช่แล้วนะ
เธอก็เลยไม่ได้แล้วต้องไปหาครูประจำชั้นเพื่อให้เตือนเด็กที่ก่อเหตุหน่อย
แต่ปรากฏลูกชายยังถูกเพื่อนแกล้งซ้ำอีกค่ะคราวนี้เธอก็เลยไปแจ้งผอนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจย้ายลูกเลยไปเรียนโรงเรียนอื่น
แล้วก็ไปร้องเรียนกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาบุรีรัมย์เขต
ช่วยแก้ปัญหาหน่อยจะได้ไม่เกิดเรื่องนี้กับเด็กอื่นนะคะ
โดยไม่ได้เอาเรื่องกับเด็กที่ก่อเหตุค่ะ
หายไปเลยไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ที่เรื่องดำเนินได้เพราะว่า
หนูไปเขตการศึกษานางรองเขตสามให้ท่านเข้ามาช่วยดูแล
ถึงเกิดการประชุมเกิดขึ้นไม่งั้นก็เงียบค่ะ
ไม่งั้นเรื่องเงียบมาก ไม่มีอะไรเลยค่ะ
สบายใจขึ้นค่ะแล้วก็วันนี้ทางผอเขาพูดดีเนอะ
ทางผู้ปกครองเขาก็ดูดีทุกคน
เพราะว่าเราก็ตั้งใจจะไม่ได้เอาเรื่องใครเลย
แค่ต้องการให้ผู้ปกครองมารับรู้ว่า
บุตรหลานของคุณมีพฤติกรรมรุนแรงนะ
นายคิมยงรัตนบรรณกิจค่ะ
ประธานกรรมการสถานศึกษาและนางแสงระวีอัครสุขบุตร
ผอ.โรงเรียนค่ะได้ชี้แจงบอกว่า

มีการตั้งครูเวรคณะกรรมการสภานักเรียนมาดูแล

รวมถึงรับปากว่าจะอบรมนักเรียน

แต่ว่าเรื่องที่ว่าคุณแม่บอกว่า

ก็มีคำอธิบายจากรองผอนะคะนายอุทิศโคทอง

เขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ

วันที่เก้าตอนเย็นวันที่เก้ามิถุนาตอนเย็นห้าโมงเย็น

แล้ววันที่สิบโรงเรียนก็ปิดภายใน
ก็เลยแจ้งผู้ปกครองว่าวันจันทร์จะสอบถามเรื่องนี้ให้
แต่ปรากฏว่าผู้ปกครองไปร้องที่เขตก่อน
ก็อยากจะบอกว่าโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจนะเพียงแต่ว่ามันติด
มันช่วงเย็นแล้วก็โรงเรียนวันต่อไปเขาก็ปิดภายในด้วย
หลังจากนั้นได้เชิญผู้ปกครองที่ร้องเรียนมาพบ
มาพบกับผู้ปกครองของเด็กที่เล่นบอลกันเนี่ยค่ะ
ก็พูดคุยทำความเข้าใจกันทุกอย่างแล้ว
นักเรียนที่ได้รับอุบัติเหตุก็บอกเพื่อนอีกคนนึงมาบอกครู
แต่ว่าเพื่อนไม่ได้มาบอกเพราะว่าเห็นครูกำลังทานข้าวอยู่
อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าครูนิ่งเฉย
แต่จริงคนที่ฝากมาบอกเขายังไม่ได้บอกนะคะ
ส่วนแผลที่ขาที่ช้ำตรงต้นขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร
ผู้ปกครองบอกไม่ได้บอกแค่ว่าลูกบอกว่าถูกลูกฟุตบอล
ซึ่งในการประชุมผู้ปกครองเองก็บอกแล้วค่ะว่าไม่ติดใจอะไรในเรื่องนี้ค่ะ ครับ